ตามอีกหนึ่งเหตุฆาตกรรมนะคะก็คือที่มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยถูกฆาตกรรม
ตายอยู่ในห้องนอนของตัวเองซึ่งห้องเนี่ยยังเปิดแอร์เย็นเฉียบอยู่เลย
แม่ค่ะเป็นคนไปพบศพลูกสาวแล้วก็คาดการณ์กันว่า
คราวพ่อของลูกสาวที่หายตัวไปนี่แหละน่าจะเป็นคนร้าย
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่คบและแต่งงานกันมาคุณผู้ชม
สองคนนี้รู้จักกันสองเดือน แล้วจดทะเบียนสมรสเลยนะคะ แล้วจดทะเบียนสมรสเลย
ทะเลาะกันตลอดเวลาแม่ก็บอกว่าหึงหวงกันฝ่ายชายเนี่ยหึงหวงลูกสาว
แล้วก็ทะเลาะกันตลอดเวลาแม่ก็เลยคิดว่า
สามีที่หายตัวไปติดตามตัวไม่ได้นี่แหละน่าจะเป็นคนร้ายในคดีนี้นะคะ
ผู้ตายชื่อว่านางสาวสกาวเดือนชาญศึกนะคะหรือว่าน้องนิวอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ถูกพบเป็นศพอยู่ในห้องนอนที่ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทำการชนะสูตรเบื้องต้นแล้วสภาพเนี่ยน่าจะถูกบีบคอจนเสียชีวิต
สอบสวนญาติก็คิดว่ามือฆ่าไม่น่าจะเป็นคนอื่นไกลค่ะ
น่าจะคือสามีของผู้ตายเองชื่อว่านายอิทธิชัยวรพระอินทร์อายุห้าสิบสองปี
ตำรวจสพโกสุมพิสัยก็เลยขอศาลจังหวัดมหาสารคามออกหมายจับนายอิทธิชัยนะคะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยกับฝ่ายชายเขาไปเจอกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
ฝ่ายหญิงเข้าไปขายกางเกงยีนเป็นแม่ค้าขายกางเกงยีนอยู่ในห้าง
แล้วก็ไปพบรักกับนายอิทธิชัยที่เป็นในหน้าค้าที่ดินอย่างที่บอกค่ะคบกันแค่สองเดือน
แล้วจดทะเบียนสมรสเลยในวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วก็บอกว่าจะจัดงานแต่งงานช่วงปลายปีนี้อันนี้คือสามีที่หายตัวไป
คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายนายอิทธิชัยนะคะตอนนี้ตำรวจออกหมายจับแล้ว
สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะคะวันนี้ญาติก็นำศพของผู้ตายมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักในบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัย
ญาติญาติและเพื่อนบ้านก็มาร่วมงานกันนะคะต้องบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านมากมาก
หลายคนก็มาด้วยน้ำตาค่ะเศร้าเสียใจที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือแม่ของน้องนิวนะคะ
เสียใจกับการจากไปของลูกสาวมาก
เพราะว่าลูกสาวคนนี้เป็นลูกสาวเพียงคนเดียว

ที่จะฝากชีวิตบ้านปลายเอาไว้ด้วย

ช่วงวันเกิดเหตุเนี่ยปกติแล้ว

ซึ่งอยู่ห่างออกจากห่างไปจากหมู่บ้าน
โดยในบ้านเนี่ยก็จะมีแค่ลูกสาวกับนายอิทธิชัย

ลูกแม่ก็คบกับนายอิทธิชัยมาได้สองเดือน
แล้วก็จดทะเบียนสมรสแล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน
แม่เองก็รู้สึกว่าเออก็อยากให้ลูกมีความเป็นส่วนตัว
แม่ก็เลยย้ายไปนอนบ้านสวนที่อยู่ห่างออกไปหน่อย
เพื่อที่จะให้ลูกสาวได้ใช้ชีวิตสมรส

จะมีกลับมานอนบ้านบ้างเป็นบางวัน
วันเกิดเหตุค่ะแม่คิดว่ามันน่าจะเป็นวันพฤหัส
ตอนนั้นแม่โทรหาลูกสาวสองสามครั้ง

จนกระทั่งช่วงเย็นแม่ก็โทรอีกทีนึง

แม่ก็เอกใจเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมันแปลกปกติลูกโทรไป

ตั้งใจจะชวนลูกสาวไปธนาคาร

เห็นว่าหน้าต่างข้างนอกเปิดไว้

พยายามเรียกชื่อลูกก็ไม่มีเสียงตอบ

บนที่นอนก็ไม่เห็นลูกนะคะ
แต่ตาเหลือไปเห็นข้างที่นอนค่ะ

เปิดดูก็เห็นว่าเป็นลูกสาวตัวเอง

แล้วพอสังเกตดูสีผิวของลูกตรงขาเนี่ย

พอเปิดผ้าห่มออกมาทั้งตัวเนี่ย
ปรากฏว่าที่ใบหน้าและลำคอของลูกเนี่ย
มีรอยช้ำแม่เลยรู้เลยว่า

คงจะบีบคอลูกสาวแม่จนเสียชีวิต

แล้วก็เปิดแอร์อำพรางทิ้งไว้ในห้อง
เล่าให้ฟังนะคะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
สองคนนี้ทะเลาะกันบ่อยมาก
และทุกครั้งปัญหาคือเรื่องเดิมๆเลยค่ะก็คือเรื่องของ การหึงหวงกัน นายอิทธิชัยเนี่ยมักจะทะเลาะกับลูกสาวของแม่
บอกให้ลูกแม่เนี่ยลบเพื่อนทุกคนออกจาก
ก็ห้ามออกไปไหนมาไหนไม่ให้ออกจากบ้าน

เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยเข้าบ่อยเข้า
แต่แม่เองก็ไม่คิดว่ามันจะบาน
ปลายมาถึงขั้นฆ่าแกล้งกันแบบนี้

ว่าแม่จะไม่ให้อภัยนายอิทธิชัยเด็ดขาด
และขอให้ตำรวจนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
แม่เอาอีนี่มันนอนหลับอีหลีบ่แม่คือว่านอนคือว่าในใจนอนหลับอีหลีติเลยเหลียวเห็นขาลูกเนี่ยขาลูก

แม่ว่าแม่สงสัยแม่นแม่ก็เลยดึงดึงผ้าห่มออกออกออกจากหน้าลูก
ก็เลยเห็นลูกเห็นหน้าลูกนั่นมันบาด มันบาดมันซ้ำแม่เลยห้องหาหมูอยู่ข้างบ้านเพิ่นก็เลยเลีย
มา แม่น แสดงว่าฮู้แล้วว่าลูกเขาไปแล้ว เขาอยู่นำกันสองคนผัวเมียนี่เขามีปัญหามีเรื่องมีราวทะเลาะกันบ่แม่ มีอยู่ค่ะมีมีเรื่องปัญหามี มันปัญหาคือมันหึงเมีย

ส่วนเพื่อนบ้านของฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาได้ยินตอนที่

ได้ยินเสียงทะเลาะกันดังในบ้าน
จับใจความได้คร่าวว่าฝ่ายหญิงอะ
ทำนองว่าจะอะไรกับเขานักหนา

แล้วสักพักเดียวเท่านั้นแหละเสียงก็เงียบหายไปเลย
จนกระทั่งสี่โมงเย็นเดินผ่านประตูมานั่งข้างบ้าน
เหลือไปมองทางหน้าต่างที่เปิดทิ้งเอาไว้ค่ะ
เห็นนายอิทธิชัยเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน
ลักษณะก็ดูลุกลี้ลุกลนจนกระทั่งเดินออกมาที่หน้าบ้าน
เขาก็ยังถามเลยนะคะว่าถามนายอิทธิชัยว่าจะรีบไปไหน
เจ้าตัวก็ตอบกลับมาสั้นบอกว่าจะรีบไปธุระ
ซึ่งตอนนั้นเธอบอกเธอก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุร้ายขึ้นนะคะ
แต่ก็แปลกใจเหมือนกันที่ไม่เห็นนางสาวสกาวเดือนออกมาส่งนายอิทธิชัยเหมือนทุกที
คือทุกครั้งเวลาสามีออกจากบ้านนางสาวสกาวเดือนก็จะเดินออกมาส่งที่หน้าบ้าน

กระทั่งตกค่ำก็ไม่เห็นไฟในบ้านเปิดแล้วไม่เจอนางสาวสกาวเดือนเลย
แล้วก็มารู้ในวันถัดมานี่แหละว่าเธอเสียชีวิตแล้วนะคะ
ทีนี้พอเราลองตรวจสอบประวัติของนายอิทธิชัยเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เคยมีภรรยามาแล้ว

คนด้วยค่ะแล้วก็สุดท้ายก็มาก่อเหตุแบบเนี้ยนะคะ
กว่าที่จะมาเจอนางสาวสกาวเดือนคบกันสองเดือนจดทะเบียนสมรส
แล้วก็เกาะเหตุแบบนี้ขึ้นเบื้องต้นหลังก่อเหตุเสร็จ
ตำรวจชุดสืบสวนพบความเคลื่อนไหวของนายอิทธิชัยแล้วนะคะ
หลบหนีไปอยู่พื้นที่ย่านนวรรณครที่จังหวัดปฐุมธานี
อย่างที่บอกว่าตอนนี้หมายจับออกมาแล้วเพราะฉะนั้นตำรวจก็น่าจะตามไปรวบตัวได้ในไม่ช้า
เบื้องต้นข้อหานะคะเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ
อืม เดี๋ยวตามกันต่อนะคะเพราะตำรวจออกหมายจับน่าจะไม่นานน่าจะจับคนร้ายได้